คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงใจร้ายที่ทำร้ายลูกเลี้ยงนะคะ
อายุแค่หนึ่งปีห้าเดือนเท่านั้นเอง
โอ้โหคือจับทุ่มไปกับหมอน
แล้วน้องเนี่ยร่องรอยการถูกทำร้ายทั้งตัวเลยนะคะ
น้องเสียชีวิตทีนี้เนี่ยผลการชนะสูตรก็ออกมาแล้ว
แพทย์ก็บอกว่าเด็กมีร่องรอยการถูกทำร้าย
รวมถึงขาดอากาศหายใจแล้วก็สมองบวมด้วย

เกิดขึ้นที่พื้นที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
เมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
นายสิทธิโชค อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นพ่อเลี้ยงเด็กเนี่ยนะคะ
ทำร้ายเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบห้าเดือนทั้งกัดที่หูหลังไหล่
แล้วก็จับเด็กห้อยหัวเหวี่ยงลงกับพื้น
หมอนอุดปากจนน้องเสียชีวิต
ทีนี้แม่เด็กวัยสิบเจ็ดปีเมื่อมาเห็นลูกเนี่ย
โดนพ่อเลี้ยงทำร้ายแบบนี้ เพราะว่าตัวพ่อเลี้ยง
เดินมาบอกแม่เองนะฮะบอกว่าลูกลูกมึงเป็นอะไรไม่รู้
นอนนิ่งไปทีนี้พอแม่เข้าไปดูเนี่ยก็รีบเอาตัวลูกส่งโรงพยาบาล
ท้ายที่สุดน้องเสียชีวิตช่วงบ่ายของวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
คนนี้คือพ่อเลี้ยงค่ะนี่คือพ่อเลี้ยงวัยยี่สิบสี่ปี
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกไกรวิทย์อุณหกล้องไกรภพไตรภพ
บอกนะคะบอกว่าเอาตัวพ่อเลี้ยงคนนี้มาตรวจหาสารเสพติดเลย
ไอ้ที่ทำร้ายลูกเนี่ยเพราะมีสารเสพติดไหม
เจอด้วยค่ะเป็นสารเสพติดในปัสสาวะ
เพราะเจอสิครับเพราะว่าตัวผู้เป็นแม่ของเด็ก
ก็ให้การกับตำรวจเหมือนกันบอกว่าพ่อเลี้ยงเสพยาบ้ามา
ใช่แล้วก็มีอาการเมายาบ้าค่ะรวมถึงมีหลบหนีทหารด้วยนะ
อันนี้ข้อมูลจากตำรวจซึ่งจากการสอบปากคำพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงก็ยอมรับค่ะว่าได้ทำร้ายลูกเลี้ยงจริง
เบื้องต้นก็นำตัวพ่อเลี้ยงส่งไปดำเนินคดีในสารทหารข้อหาเสพยาเสพติด
แล้วเดี๋ยววันจันนี้ทางสหวิชาชีพจะมีการสอบปากคำแม่เด็กวัยสิบเจ็ดปี
เพื่อที่จะแจ้งข้อหาอื่นกับพ่อเลี้ยงเพิ่มเติม
พอแม่เลี้ยงเองก็บอกด้วยนะว่าตัวแม่เลี้ยงก็โดนทำร้าย

ไม่ใช่แม่เลี้ยงค่ะตัวแม่ของเด็กก็โดนทำร้ายเหมือนกัน
แม่ของเด็กยังอยู่ในวัยแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับ
ดังนั้นเรื่องของการที่จะช่วยเหลือดูแลเยียวยาต่อไปเนี่ย
ก็ทางมูลที่ปวีนาเขาก็เข้าไปช่วยเหลือนะ
ใช่ค่ะซึ่งแม่ของเด็กก็บอกว่า
สามีใหม่ที่เป็นทหารเนี่ยนะคะทำร้ายร่างกายลูกสาว

แล้วทีนี้แม่ก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทั้งแม่วัยสิบเจ็ดแล้วก็ยายของเด็กที่เสียชีวิต
ก็เลยต้องไปร้องกับมูลนิธิปวีนาหงษกุล
แม่ของเด็กบอกด้วยนะคะว่ากับสามีคนนี้คบกันได้เจ็ดเดือน
แล้วก่อนหน้านี้สามีก็มาทำร้ายร่างกายลูก

แต่ที่ผ่านมาก็เป็นรอยเขียวรอยช้ำตามตัว
ส่วนยายของเด็กที่เสียชีวิตก็บอกเหมือนกันเลยค่ะ
บอกว่าเนี่ยสามีใหม่ที่มาคบกับลูกสาวเนี่ยนะ
เคยทำร้ายหลานจนหลานตัวเขียวจนหลานตัวช้ำ
แล้วก็ไม่คิดว่ารอบนี้จะมาทำจนถึงขั้นหลานเสียชีวิต
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่วัยสิบเจ็ดหน่อยค่ะ

เห็นค่ะ ค่ะ เราก็เห็นด้วยนะ อืมแล้วตอนแล้วตอนนั้น
ทำไมสมองถึงได้เป็นอย่างนั้นนะ
เขาแบบเขาพาไปข้างนอกค่ะ
แล้วก็จับโยนจับเวียงนะคะ
จับขาเอาขึ้นนะคะทิ้งหัวลงอย่างนี้ค่ะ
อืมฟังแล้วก็สงสารน้องอะนะคะ
ทีนี้นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนา
ก็ได้พาทั้งแม่ของเด็กแล้วก็ยายของเด็กเนี่ยนะคะ
เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อไปรับศพหนูน้อยวัยหนึ่งขวบห้าเดือนเนี่ย
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่ลบบุรี
เพราะว่าแม่แล้วก็ยายของเด็กมีฐานะยากจนค่ะ
ไม่มีเงินจะจ่ายค่าส่งศพไม่มีเงินค่าทำศพ
หลังจากที่ญาติติดต่อขอรับศพแล้วเนี่ยนะคะ
ทางด้านนางปวีนาก็ได้เข้าพบกับแพทย์ผู้ตรวจชนะสูตร
ก็ทราบข้อมูลค่ะว่าเด็กถูกส่งมาจากโรงพยาบาลลบบุรี
อาการตอนนั้นคือสมองบวมแล้วมีแผลทั้งตัวเลยคุณผู้ชม
ถูกอุดปากขาดอากาศหายใจ
หมอบอกว่าทั้งตัวมีรอยฟกช้ำหน้าน้องก็ช้ำ

สรุปเลยเนี่ยนะคะคือน้องเนี่ยถูกทำร้ายมีร่องรอยการถูกทำร้ายทั้งตัว
นางปวีนาก็ได้มอบเงินช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นค่ะ
มอบไป ห้าพัน บาท รวมถึงบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
จะประสานกับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลบบุรี
เพื่อให้การช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็สิ่งที่สำคัญ
ต้องเยียวยาสภาพจิตใจแม่ของเด็กอย่างใกล้ชิด
แล้วก็จะมีการประสานกับทางกระทรวงยุติธรรมด้วย
เพื่อให้แม่ของเด็กได้เข้ายื่นขอรับเงินเยียวยาต่อไปด้วยนะคะ